ดูนาทีระทึกค่ะที่ชาวบ้านลอยคออยู่ในน้ำนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเรือล่มในแม่น้ำน่าน
โดยทหารหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด ได้รับแจ้ง

พายฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวข้ามน้ำไป

คนบนเรือแปดคนตกน้ำและถูกกระแสน้ำพัดลอยไป
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำเรือออกมาช่วยเหลือรอดหวุดหวิดนะคะ
ส่วนพื้นที่อำเภอเชียงคานมีชาวบ้านไปหาจิ้งหรีดเก้าคน
ก่อนที่จะมีน้ำป่าหลากมาตามลำห้วย
ซึ่งเป็นรุ่มน้ำสาขาแม่น้ำน่าน
ทำให้น้ำท่วมสูงต้องติดเกาะบนเนิน

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเทศบาลตำบลพระพุทธบาทเชียงคาน